คุณผู้ชมค่ะต่อที่ข่าวนี้บ้างค่ะเมื่อปีก่อนนะทำเอาแฟนๆตกอกตกใจเลย
เมื่อได้ทราบข่าวว่าอาต้อยเศรษฐานะคะป่วยค่ะก็ตรวจพบนะคะเป็นมะเร็งปอดค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เจอหน้าเจอตาต้อยเท่าไหร่นะคะ
เชื่อว่าอยู่ในระหว่างการดูแลรักษาสุขภาพค่ะ
คุณผู้ชมคะมาดูแลมาดูภาพล่าสุดกันนะคะคุณผู้ชมอะนี่เลย
แม้ว่าตอนนี้ค่ะต้อยยังดูผอมไปบ้างนะแต่ว่าสีหน้าสดชื่นแจ่มใสสุดๆเลยค่ะ
แล้วก็ยาขนาดเอกของอาต้อยนะไม่ใช่ใครค่ะ
นอกจากน้องมีบุญหลานชายหัวแก้วหัวแหวนนะคะที่เป็นยาใจชั้นดีเลย
ทำเอาอาต้อยค่ะมีกำลังใจสู้โรคร้ายได้อย่างเข้มแข็งเลยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐค่ะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้อาต้อยสุขภาพกลับมาแข็งแรงในเร็ววันด้วยนะคะ
หลายคนก็ส่งความเป็นห่วงส่งความคิดถึงมาถามหาอาต้อยนะคะว่าต้อยอยู่ไหน
อันนี้เรามีข่าวมาอัปเดตให้แล้วนะคะหวังว่าแฟนๆคงจะหายคิดถึงกันบ้างเนาะ ใช่ค่ะ